ดูที่เรื่องของการเงินกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ช่วยให้คุณผู้ชมนั้นโอนเงินได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากขึ้น

โดยเฉพาะเรื่องของการโอนเงินผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมเองนะครับ
แล้วก็ไปจิ้มที่ชื่อแล้วก็โอนเงินได้
โดยไม่ต้องกรอกข้อมูลใดของผู้รับโอนเลยครับ
ได้สูงสุดถึงสองล้านบาทต่อวัน

แล้วมาแล้วค่ะสินค้าออร์แกนิกสดๆจากฟาร์มที่ฝากซื้อค่ะ
อาหารสำหรับคนรักสุขภาพ

โอเค งั้นขอเลขที่บัญชีหน่อยจ้า

ด้วยการใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะ

หมายเลขโทรศัพท์มือถือของผู้รับโอน

โอนเงินด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ

หรือหากโอนข้ามเขตเกิน ห้า ครั้งต่อเดือน

เพียง สิบ บาทต่อรายการเท่านั้น

ก็ทำธุรกิจได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้วค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน